ไม่คือตอนแรกนายกรัฐมนตรีพูดเหมือนว่าจะให้ชะลอไปก่อน

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องปรับขึ้น
กัญญาตุลาพฤศจิกาธันวา

เอาไงดีพวกเราก็จ่ายสิพวกเราก็ต้องจ่าย
ไม่แต่ว่านายกออกมาบอกว่าคุณคิดแบบนี้
ให้ใช้หลักอริยสัจสี่คืออะไรคะ สมุทัยนิโรธมรรค

โปรดอธิบาย โปรดอธิบาย โปรดอธิบาย โปรดอย่า
ผมรู้จักนะผมทำเป็นเล่นนะ
ผมนี่ท็อปพระพุทธศาสนานะผมรู้จักนะครับอริยสัจสี่
ครับ อะฟังค่ะ โปรดจงฟังคืออย่างนี้ค่ะ จ้ะ
หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เรื่องของการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าแปรผันอัตโนมัติ
ใช้คำว่าอีกนะคะ

ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าฐานเฉลี่ย
อยู่ที่ สี่ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย ครับ
คือฟังแล้วยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
แปลว่าท่านจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นอีก
ถือเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการ

กกพเขาก็มีการอธิบายสาเหตุหลักด้วยนะคะ
บอกว่า สาเหตุใหญ่เนี่ยเกิดจากปริมาณก๊าซธรรมชาติอ่าวไทย
แล้วก็ของพม่าเนี่ยลดลงก็เลยทำให้ไทยเนี่ย
ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลวในตลาดจร
มาใช้ในสัดส่วนที่สูง
รวมถึงความผันผวนของราคาก๊าซธรรมชาติเหลว
ในตลาดโลกที่ราคามันปรับตัวสูงขึ้นไปด้วย
อันนี้คือเหตุผลหลักเข้าใจไหมคะคุณนัทพงศ์

แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีเยอะเลยนะคะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบอกว่า
อย่างนี้นะทุกคนเอาตายแล้วโทษสื่ออีกเหรอเนี่ย

นายกบอกว่าการขึ้นค่าไฟฟ้า
สื่อก็ไปพาดหัวแรงเกินไป
ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดว่า
การขึ้นราคาครั้งนี้ขึ้นราคาหลายบาท
ทั้งที่ที่จริงแล้วขึ้นเพียงหลักสตางค์

การขึ้นค่าไฟฟ้าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แนะนำให้สื่อมวลชนรวมถึงประชาชนเนี่ย
ศึกษาธรรมะซะบ้างศึกษาหลักอริยสัจสี่
ทุกข์สมุทัยนิโรธและมัก

ทุกเกิดจาก ทุกเกิดจากแปดปีอ๋อไม่ใช่

กิดจากค่า เอฟ ที แพง ที่แพงค่าไฟก็เลยแพงไปด้วย

แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรดูวิธีการแก้ปัญหาด้วย
คือทุกคนต้องเข้าใจไม่ใช่ไปพาดหัวข่าวเท่าขึ้น
เป็นค่าค่าเป็นห้าบาทแล้วเป็นสี่บาทแล้ว
มันขึ้นเป็นสตังค์เข้าใจไหม
เออจะไปเขียนอย่างนี้ให้คนมันให้คนเขาเข้าใจผิด
แต่ผมก็โอเคละมันขึ้นแต่คือมันต้องขึ้นก็ต้องขึ้น
มันขึ้นจากอะไรก็ไปดูสาเหตุไปดูสาเหตุแห่งปัญหา
ไปศึกษาธรรมะซะบ้าง
ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเรียนซะมั่ง

แล้วจะแก้ปัญหายังไงวิธีการแก้ปัญหานู่น
ถ้าเกิดว่าเข้าใจอริยศักดิ์ศรี
ก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องของค่าไฟขึ้นได้
ก็ความจริงอันประเสริฐไง
ท่านนายกบอกว่านี่คือความจริงให้อยู่กับความจริง ครับ
เราก็นำเสนอรอบด้านนะ ครับ
ทั้งมุมของท่านนายกด้วย
และก็มุมของอดีตนายกด้วย คนแดนไกลครับคุณโทนี่วูดซัมหรือว่า ครับ
คุณทักษิณชินวัฒน์ไลฟ์สดเลยวิจารณ์การเมืองแล้วก็การทำงานของ
คุณทักษิณบอกว่าไอ้วาทะของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาแนะนำให้
รู้จักเอาธรรมะเข้ามาปรับใช้กับชีวิตเนี่ย คุณทักษิณบอกความจริงแล้วนะ
ผู้นำแต่ละคนที่เข้ามาจะต้องมีความรอบรู้ ไม่ใช่มาท่องคำสอนพระพุทธเจ้าให้คนอื่นฟัง
ขณะนี้ชาวบ้านลำบากอยู่ ต้องคิดว่าจะช่วย คนรายได้น้อยอย่างไรวันนี้เขาพบแก๊สซึ่งจะเป็นจุดที่
ทำยังไงเพื่อบรรเทาปัญหาการมาบอกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมัก
ท่านไม่ต้องมานั่งเทศให้ ฟังหรอก เพราะทุกข์ใหญ่จริงๆคือ ทุกข์ ที่ท่านเป็น นายก นี่แหละ เจดีเอ กับกับอิสราเอลแต่ว่า มี มีเยอะ มากนะฮะ
อันนี้คุณโทนี่พูดไปถึงพลเอกประยุทธ์ คุณโทนี่บอกอีกว่า ค่ะ
ฉะนั้นปัญหาของเราคือการที่มีท่านนี่แหละเป็นผู้บริหาร
ต่อหน่วย ขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากห้าเดือนที่แล้ว
บอกว่าเอาเข้าใจซะบ้างนะเหตุเกิดที่ไหนดับที่นั่นเนี่ย
วันนี้ต้องถามก่อนว่า วิธีการที่เข้านักบริหารเนี่ย
เขาไม่ใช่ให้มาท่องเอ่อคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เขาต้องไปนั่งเหตุเกิดที่ไหน
ก็ต้องไปดูว่าเกิดที่ไหน น้ำมันมันขึ้นราคาเชื้อเพลิงขึ้นราคาใช่
แต่มันขึ้นสมมติมันขึ้นห้ามาเก็บสิบเนี่ย มันใช่หรือเปล่า
คือมันต้องไปหาเหตุแห่งทุกข์ที่นั่นเลยว่าต้นทุนมันจริงๆเท่าไหร่
ยังไงลดมาได้ไหมทำไมคุณต้องขึ้นแค่นี้เอาขึ้นแค่นี้ได้ไหม
ชาวบ้านก็ลำบากอยู่แล้วผมจะแล้วผมจะควรจะช่วยผู้มีรายได้น้อยอย่างไร
เพื่อบรรเทาปัญหาตรงนี้ มันต้องไปตรงโน้นไม่ต้องมานั่งเทศให้ฟังเลย
ใช่สินายกใช้ไฟฟรี

ไม่ได้เลยเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเอง

แต่ว่า เราก็เราก็บอกนะว่าทางกกพเขาก็บอกว่า ไม่
ปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยกับพม่ามันลดลง

ทีนี้เมื่อนายกพยายามที่จะยกชุดคำอธิบาย
เรื่องของอริยสัตว์สี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาแบบนี้เนี่ย
ทางเพจผู้บริโภคก็เลยน้อมนำ

ไอ้ทุกข์สมุทัยนิโรธมักเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาราคา

อริยศสีคือความจริงอันประเสริฐสี่ประการใช่ไหม

สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์
เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คุณไปคิดว่ามันแพงไง

ก็แค่อย่าไปคิดมันมันก็ไม่แพงแล้ว

มักหนทางแห่งความดับทุกข์ก็แค่จ่ายค่าไฟ
แค่นี้เอง ดับทุกข์เลยนะคะ อ๋อคือจ่ายค่าไฟปุ๊บดับทุกข์เลย
ก็แหมตลกร้ายเนอะ
เอาล่ะก็นะเราก็เป็นกลไกหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นก็